เราตามให้อีกหน่อยนึงนะครับหลังจากเมื่อวานนี้ไปพบศพ
นะซึ่งยังไม่รู้ว่าผู้ชายหรือผู้หญิงถูกทิ้งเอาไว้ตรงนี้นะครับ
เสียชีวิตปริศนานะครับคือสภาพศพเนี่ยคาดว่า
เสียชีวิตมาแล้วไม่ต่ำกว่าสองสัปดาห์ คือชิ้นส่วนเนี่ยหลุดลุ้ยนะ
บางส่วนเห็นกระดูกก็มีแขนหายไปสองข้าง นี่นะฮะมีพวกสายฟงสายไฟอะไรอยู่แถวนั้นด้วย
เป็นคูน้ำริมถนนที่ถนนโพทองทางพระนะครับในพื้นที่จังหวัดอ่างทองนะฮะ
ลำตัวนี่ขาดสองท่อนนะครับ แล้วมีร่องรอยคล้ายกับถูกไฟไหม้เกรียมเลยนะครับ
ใกล้กับจุดเจอศพมีเหล็กข้ออ้อยเป็นเหล็กเส้นขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางหนึ่งนิ้ว
ยาวประมาณสามฟุตตกอยู่ด้วยมีกันไกลตัดเหล็กด้วยนะครับ
เป็นกันไกลอันใหญ่เลยนะครับคาดว่าน่าจะเสียชีวิตมาแล้วไม่ต่ำกว่าสองสัปดาห์
วันนี้คุณชมพู่สลันพัฒน์ผู้สื่อข่าวของเราลงพื้นที่ไปที่จุดเกิดเหตุนะครับ
คูน้ำตรงนี้เนี่ยน้ำเนี่ยสูงประมาณหกสิบเซนติเมตร

มีสายไฟที่ถูกฝังอยู่ใต้ดินโผล่ขึ้นมาด้วย
ลักษณะเนี่ยโค้งงอนะ ขณะที่ห่างจากจุดเจอศพ ไปสักห้าเมตร
มีร่องรอยการขุดดินแล้วก็มีสายไฟที่ฝังอยู่ใต้ดินถูกดึงขึ้นมาเหมือนกัน
นี่แบบนี้นะฮะ วันนี้เราได้คุยกับคนที่ไปเจอศพนะฮะ

เอาเศษใบไม้แห้งไปทิ้งแล้วก็เจอนะฮะก็เลยมาเรียกมาดูด้วยกัน
แรกคิดว่าตุ๊กตานะครับพอมาดูเนี่ยโอ้โหพังงะเลยเป็นศพนะ
ขาดสองท่อนนะครับอวัยวะก็หายไปเกือบหมด
ก็แจ้งตำรวจให้มาตรวจสอบถนนแถวนี้เนี่ย
มันจะมีคนเนี่ยชอบมาลักขโมยสายไฟเป็นสายส่องสว่าง
ชอบมาลักตัดลักขโมยอยู่เป็นประจำก็เลยไม่แน่ใจว่า
จะมาขโมยสายไฟแล้วถูกไฟช็อตเสียชีวิตหรือเปล่า นะ ค่ะ
แล้วไม่มีใครมาเห็นศพนะครับเพราะว่าการมาลอกเอาทองแดง
ด้านในสายไฟไปขายเนี่ยขายได้ราคามันก็ตกกิโลกรัมละสองร้อยบาท
ออกมาดูอีกทีนึงให้ให้ให้แน่ใจ ก็มาดูก็เห็นเป็น
ขาเป็นเท้านะแล้วก็เป็นกางเกงอะ

ที่ดูแล้วมือไหม้หมดเลยนะ
มือไหม้ดำแล้วก็ตัวก็ไหม้เกียม

แล้วก็พอดีมาเจออุปกรณ์การตัดสายไฟไง
ก็เลยมั่นใจเขาก็ตำรวจเขาก็มั่นใจว่าจะเป็น

เหล็กป้องอ้อยมันอยู่ที่ถนน
แต่ไอ้ครีมตัดยังตัดคาอยู่กับสายไฟตรงนี้

อาจจะโดนทิ้งไม่เอาไปหรืออะไรเนี่ย
เพราะยานพาน้องพานะแถวนี้ก็ไม่มี
คือถ้ามาตัดเป็นทีมแล้วก็มีคนหนึ่งถูกไฟช็อตเสียชีวิต

ซึ่งมาเก็บกู้ศพในวันนั้นที่เจอศพเนี่ย

บอกกับคุณชมพู่สรรพัฒน์ผู้สื่อข่าวของเรา

ช่วงหน้าอกซี่โครงเนี่ยมีชิ้นส่วนเสื้อผ้าที่สวมใส่คล้ายกับเสื้อชั้นในนะ
อวัยวะภายในของผู้ตายเนี่ยคือมันหายไปแทบหมดนะฮะ คาดว่าอาจจะเป็นพวกตัวเงินตัวทองมากัดแทะกัดกินก็ได้
เพราะว่าจุดเจอศพเนี่ยมันเป็นแหล่งน้ำ
มันเน่าเปื่อยแล้วก็อาจจะเป็นตัวเงินตัวทองแถวนี้มันลากลงไปด้วย ใช่ครับ มันก็เลย แล้วก็รอหมอมาพิสูจน์ ว่า อ่าเป็นชายเป็นหญิงนะครับแต่ตอนนี้ก็ยังระบุไม่
อยู่แต่สันนิษฐานว่าน่าจะเป็นผู้หญิงเพราะว่ามันจะมีเป็นเสื้อในขวางหน้าอกอยู่ แต่เครื่องในมันไม่น่าจะเหลือเพราะว่าน่าจะโดนพวกตัวเงินตัวทองอะไรกินไปครับเพราะว่ามันมีรอยลากด้วย เย็นมานี่หกโมงไฟจะติดหมดแถวนี้

ป้าก็ไม่รู้เหตุผลว่ามันเพราะอะไรมันอยู่อยู่
อาทิตย์นี่แหละเราเราก็ไม่เห็นเนอะ ว่าศพมันมาตอนช่วงไฟดับหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย แถวที่เจอศพไฟดับมาสองสามอาทิตย์แล้วนะฮะ

ไฟฟ้าไปดูให้หน่อยค่ะส่วนตรงนี้นะครับเมื่อช่วงบ่ายเนี่ย
ทางสพโพทองที่อ่างทองแล้วก็ชุดพิสูจน์หลักฐานลงพื้นที่อีกครั้งนะครับ
ผู้ชมครับ ไปเก็บหลักฐานต่างๆเพิ่มเติมนะครับ
เพื่อยืนยันเรื่องของตัวบุคคลนะฮะหรือว่าคนที่จะมาใกล้ชิดในระแวกที่เจอศพอะไรพวกนี้ด้วย
แต่ยังไม่สามารถยืนยันได้นะครับว่าศพที่เจอเป็นผู้ชายหรือผู้หญิง
เพราะว่าสภาพเน่าเปื่อยมากไม่มีเอกสารระบุตัวตนอะไรเลย
สาเหตุการเสียชีวิตตำรวจยังไม่ตัดประเด็นไหนทิ้งนะครับ
ทั้งเรื่องแก๊งลักสายไฟนะที่เกิดอุบัติเหตุมาขโมยสายไฟแล้วก็ถูกไฟช็อตตาย
หรือว่าเป็นแก๊งลักสายไฟแล้วทะเลาะกันเองทำร้ายกันเองจนเสียชีวิตแล้วก็ทิ้งศพเอาไว้
หรืออาจจะเป็นประเด็นเหตุอื่นอะไรก็ยังไงก็ได้เดี๋ยวต้องขยายผลต่อนะครับ
นี่ฮะเอาเป็นว่าตอนนี้ รอเรื่องของผลทางนิติวิทยาศาสตร์กำลังส่งไปตรวจสอบอยู่ค่ะ